เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับตำรวจเหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่ว่าไอ้พวกนี้มันเหิมเกลิมจริง

มาบุกตำรวจสอบสวนกลางอะ เฮ้ย

เมื่อไหร่พี่ไม่ได้ยินข่าวเลย พี่เบิ
เดี๋ยวต้องดูดอมต้องดูคุณผู้ชมต้องดู

จะไล่ล่าจะไล่ล่าจนถึงวันศุกร์
นี้เลยดูปฏิบัติการนี้กันหน่อยค่ะ

ไม่ใช่แค่เราโปรใหญ่นายก็เล่นใหญ่
เหมือนกัน เออพี่เบิร์ดพี่ก็เล่นใหญ่ เลย
เราก็นึกว่าใครเอาอาวุธบุกไปที่กอง

หนูมาบุกแบบนี้
แล้วนี่เอากรงดักหนูมานี่

แล้วในนั้นเนี่ยมีน้องหนูอยู่อะเนี่ย

แล้วตัวมันนะอ้วนนั้นเลยอะ

อุดมสมบูรณ์เลยทีนี้ เออ ใช่
เหตุการณ์เมื่อเช้าเลยค่ะเช้าเมื่อวานค่ะ

เจอหนูติดอยู่ในกรงดักหนู
คือมันใหญ่ขนาดที่แบบแพร่พันธุ์ได้สองตัว
ตัวเล็กอีกตัวนึงแล้วบางตัวมันก็หลุดไปได้ไงคะ ครับ

สาเหตุที่ต้องเอากรงดักหนูมาตั้งไว้
ตามอาคารสี่ชั้นของทางกองบัญชาการ
ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะก่อนหน้า
แม่บ้านบอกว่าอุ้ยเจอหนูวิ่งอยู่ในอาคาร

ให้มาจับหนูหน่อยปฏิบัติการไล่ล่าจับหนู

มาเก็บกู้ มาเก็บกู้เป็นไง มาเก็บกู้
ปรากฏว่าได้ผลงานจับได้สิบหกตัวค่ะ

ไปใส่กรงไว้แล้วก็วางไว้จุดต่าง

นี้จะมีไปต่อเนื่องจนถึงวันศุกร์ โอ้โหยิ่งใหญ่ เธอก็ใช้

พิฆาตสยบอะไรพวกนี้นะ

จะจับเสร็จแล้วก็จะเอาไปถ่วงน้ำ

เขาบอกว่าเขาต้องไปจุ่มในถังน้ำยาก่อน
ในถังน้ำยาเพื่อไม่ให้เชื้อโรคของหนูมันแพร่มันแพร่แบบระบาดต่อไง
แล้วไปจุ่มแบบนี้มันเป็นการทรมานสัตว์เปล่าหรือยังไง?
อันนี้ตำรวจยืนยันนะบอกว่า ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์ครับ
แล้วหลังจากนี้เนี่ย ท่านคะเราก็จะต้องกลับมาแก้ที่ สาเหตุต้นเหตุ
ก็คือเราต้องดูแลรักษาความสะอาดไม่ให้น้องหนูมันมาเยือน
น้ำแข็งพูดแบบนี้หมายความว่าที่นั่นมันสกปรกเหรอหรือยังไง
คือตัวท่านตำรวจเองเขาก็บอกว่าหลังจากนี้พวกเราต้องช่วยกันรักษาความสะอาด อ๋อ
ดอมเองตั้งชื่อเรื่องเก่ง ลองตั้งชื่อปฏิบัติการนี้ดิ
พิฆาตสยบหนูน้อยแต่ถ้าเจอหนูอย่างนี้พามาหาพี่เบิร์ต